ราม่าเกิดขึ้นหลังจากที่มีโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งที่สกลนครเขามีการจัดโครงการศึกษาดูงาน
ใช้ว่าเป็นโครงการพัฒนาบุคลากรของโรงเรียนก็เลยไปดูงานหลายพื้นที่
ดูงานยังไงก็ไม่รู้มีภาพปาร์ตี้ริมทะเลมีภาพไปตั้งวงกันตอนกลางคืน
คำถามคืออันนี้มันเป็นการดูงานแล้วจะมีการพัฒนาบุคลากรยังไงกันแน่
อันนี้คือภาพที่ออกมาเนี่ยจริงมีประมาณไม่เยอะนะหกเจ็ดภาพแค่นั้นเอง
ใช่ฮะก็มีการเดินตลาดน้ำด้วยแล้วก็มีภาพหนึ่งที่มีป้ายไวนิวผืนเดียว
ก็ไปถ่ายว่ามาศึกษาดูงานแล้ว
นะครับทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะ
เพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเขาโพสต์ว่าโอ้โห
อุทิศตนดูงานทะเลอย่างหนักทริปนี้ช่างเหมาะ
ส่งเข้าประกวดชาเลนส์ครูผู้อุทิศตนเพื่อการสอน
กิจกรรมว้าวสี่วันห้าคืนทำไหว้พระนะฮะ
ไปตลาดน้ำบ้างฟรีสไตล์ลงติ๊กต๊อกถ่ายภาพริมหาด
ปาร์ตี้ชิวริมทะเลกันโอ้โหงานนี้งานหนักพอสมควรนะ
เป็นคณะครูของโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งครับ
เหมารถทัวร์กันไปนะไปเที่ยวโอ้ไม่ใช่สิ
ศึกษาดูงานนะฮะ นครปฐมชะอำหัวหิน สองถึงห้า
พฤษภาคมที่ผ่านมาติดแฮสแท็กแอบแฝงท่องเที่ยวหรือเปล่า
นะครับแน่นอนนะฮะพอโพสต์ไปโอ้โหคนตั้งคำถามเยอะว่า
นี่ใช้งบประมาณของทางราชการไปพักผ่อนส่วนตัวกันหรือเปล่านะฮะ
ทีมข่าวตรวจสอบไปยังผู้ในการโรงเรียนดังกล่าวนะฮะ
ท่านบอกว่าเดี๋ยวผมขอไปถามพูดคุยกันชี้แจงกันกับท่าน
พอเขตพื้นที่การศึกษากันก่อนนะฮะผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปถาม
ท่านภูมิในการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง
ท่านพลชัยชุมปัญญาท่านบอกว่าทราบเรื่องแล้ว
สอบถามกับท่านผอแล้วว่าไปดูงานจริง
โครงการพัฒนาบุคลากรของโรงเรียน
ภาพที่ออกมาเป็นภาพหลังเสร็จการดูงานเป็นช่วงพักผ่อนไปแล้ว
ก็เลยเป็นภาพแบบนั้นแต่ว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนว่า
ใช้งบประมาณอย่างถูกต้องหรือไม่
แต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งว่าภาพที่เห็นมีการควักเงินส่วนตัวช่วยกันในการออกค่าใช้จ่าย
ที่มันนอกเหนือจากการดูงานนะครับยืนยันว่าภาพที่เห็นบางภาพมันคือนอกเวลาที่ไปดูงาน
ก็เลยต้องมีการพักผ่อนกันแต่ตรวจสอบนิดนึงนะฮะว่างบประมาณใช้อย่างถูกต้องเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะครับ